อากาศยังคงร้อนอบอ้าวนะคะ ปริมาณความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดหรือว่าพีค
พีคแล้วพีคอีกพีคแล้วพีคอี

เมื่อวานนี้พีคเป็นครั้งที่หกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วนะคะ
ส่วนใหญ่ถ้าสังเกตดูนะช่วงพีคเนี่ยจะอยู่ประมาณบ่ายสองบ่ายสองนิด

ใช่แดดแรงสุดคนใช้ไฟฟ้าเยอะที่สุดนะคะ
ปริมาณการใช้ไฟฟ้าสูงสุดวันนี้เกิดขึ้นเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสามนาทีค่ะ
ปริมาณการใช้ไฟฟ้าสูงสุดหรือพีคอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามจุดเจ็ด เมกะวัตต์
ทำลายสถิติเป็นครั้งที่หกของปีนี้
ติดต่อกันเป็นวันที่สี่ของสัปดาห์นี้นะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้อุณหภูมิเฉลี่ยทั่วประเทศอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดแปด องศาเซลเซียส
แล้วก็ทำลายคาดการณ์รอบสองของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
หรือกฟภที่ สองหมื่นเก้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ค่ะ
นายสุนชัยคำนูญเศรษฐ์ผู้ว่าการกฟผบอกแบบนี้นะคะ
บอกว่าสาเหตุเนื่องจากอากาศร้อนจริงร้อนในหลายพื้นที่
แล้วก็เป็นช่วงวันทำงานปกติด้วยเป็นช่วงปิดเทอมด้วยค่ะ
ก็เลยมีการใช้ไฟทั้งภาคอุตสาหกรรมภาคบริการ
บ้านเรือนที่อยู่อาศัยก็เพิ่มมากขึ้นทั้งหมดเลย
จากนั้นพอเข้าสู่ช่วงวันหยุดในเดือนพฤษภาคมคาดว่า
ความต้องการใช้ไฟฟ้าก็น่าจะลดลงไปนะคะ
ในส่วนของกำลังผลิตรองรับพร้อมจ่ายมีความมั่นคงเพียงพอค่ะ
เนื่องจากว่ามีปริมาณไฟฟ้าสำรองประมาณร้อยละ สิบถึงสิบ
หรือไม่ต่ำกว่า สามหมื่นสองพัน เมกะวัตต์
หากมีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงกว่าที่คาดการไว้
กฟผ.เตรียมพร้อมโดยมีการสำรองน้ำมันเตาที่โรงไฟฟ้าราชบุรีและโรงไฟฟ้าบางปะกง
รวมทั้งให้ปตทสำรองก๊าซธรรมชาติเพื่อรองรับสถานการณ์เอาไว้แล้วค่ะ